เรากำลังจะบอกให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า ในมุมของคนที่ได้ตามเสด็จ
สมัยผมไปอ่างขางเมื่อทำงานตามเสด็จครั้งแรก นี่คือภูเขา ที่เคยเป็นไร่ฝิ่นทั้งสิ้น
ณวันนี้ภาพนี้ เป็น ต้นไม้ปกคลุม ไปหมดแล้ว ไม่มีแล้วมันคลุมไปหมดถึงสุดลูกหูลูกตาถึงดอยพระห่มปกนั่นแหละครับ
เขารู้ใช่ไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยในหลวงไปทำไว้ให้
รู้อยู่ในอยู่ในเลือดอยู่ในวิญญาณของพวกเขา
ร่วมย้อนรำลึกเส้นทางการทรงงานในตามรอยย่างพระบาทที่ยาตรา วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้